อีกหนึ่งเรื่องค่ะมันมีแต่เรื่องโหดไม่แพ้กันเลย
อะหนุ่มอุบลค่ะควงมีดปังตอตามสับรุ่นน้องกลางห้องฉุกเฉินอีกแล้วนะคะ
คราวนี้ก็บาดเจ็บสาหัสอีกเหมือนกันไปดูซิชนวนเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเหล่าเสือโก้จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตำรวจก็ต้องรีบเข้าไปตรวจสอบดูสภาพสิ
นี่อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะพังยับเยินกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะ
คนก่อเหตุชื่อว่านายธนกฤษมุ้งพรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนอะค่ะยืนรอมอบตัวพร้อมของกลางเป็นมีดปังตอหนึ่งเล่ม

ผู้บาดเจ็บค่ะแพทย์กำลังให้การรักษาอยู่เลย
คือนายปรีดาดวงเพชรอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
โดนฟันเข้าที่หน้าหนึ่งแผลอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็รีบส่งไปรับการรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ในอำเภอเมืองเลย
ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ

เกิดอะไรขึ้นถึงต้องควงมีดไปสับหน้ารุ่นน้องกันกลางห้องฉุกเฉินแบบนี้
สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเขาเล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่ทะเลาะวิวาทชกต่อยกันในงานบุญอีกแล้วจ้ะ
มีเหตุทะเลาวิวาสชกต่อยกันในงานบุญหมู่บ้านนะคะ
ที่ดอนปู่ตาบ้านโพนเมืองอำเภอเหล่าเสือโก้กค่ะ
นายปรีดาเนี่ยรุ่นน้องเนี่ยหัวแตก
ก็มาหาหมอให้หมอรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลเหล่าเสือโก้ก
ทีนี้จังหวะที่กำลังนอนรับการรักษาอยู่ค่ะ
อยู่นายธนกฤษค่ะไม่รู้มาจากไหนบุกเข้ามาในห้องฉุกเฉิน
พร้อมกับมีดปังตอในมือพุ่งเข้าฟันเข้าไปกลางหน้านายปรีดาเลย
หมอเหมออะไรตกใจหมดเลยค่ะก็รีบเข้าไปห้ามกัน
ทรัพย์สินอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ล้มระเนระนาดแบบนี้แหละค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายธนกฤษไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็ยอมรับสารภาพแหละว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
แต่ไม่ยอมเปิดเผยว่าทะเลาะเรื่องอะไรกันมาก่อนถึงขั้นต้องมาทำกันแบบนี้
ส่วนเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่รับความเสียหายคุณรู้ไหมคืออะไร
นี่เครื่องสำคัญนะบอกไว้เลย ถูก ไม่ใช่ถูก แพงอ้าว แพงมาก
อุปกรณ์พ่วงเนี่ยมันก็พังเสียหายไปด้วยราคาเนี่ยสองแสนห้าหมื่นบาท คุณต้องจ่ายนะคะ ครับ อืม
มีผู้ชมส่งไลน์มาว่าถ้าคดีแบบนี้ถ้าจับได้ยกเลิกสิทธิ์รักษาพยาบาลคนกลุ่มนี้ทั้งหมดเลย
เพื่อให้เขารู้ว่าวันหนึ่งที่เขาเจ็บแล้วเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่มีคนรักษาเขาเนี่ย
หรือเขาต้องจ่ายเงินแบบแพงเนี่ยเขาจะรู้สึกอย่างไร
คุณผู้ชมส่งมาก็น่าสนใจเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่าน่าจะเพิ่มโทษถ้าเกิดจับได้
จำคุกไปเลยสิบปีให้เข็ดหลาบไปเลย
กับคนที่ไปตีกันในโรงพยาบาลแบบนี้